รถคันหนึ่งเปิดประตูหลังแล้วผู้หญิงวิ่งลงมาเหมือนกับหนีตาย
คุณจะคิดว่าเขามีเรื่องอะไรกันมาบนรถนี้
เดาคลิปนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นี่นอกจากตรงกลางแยกแล้วคือเข้ามาตรงตลาดแบบนี้ด้วย
ตอนแรกที่ประตูรถเปิดออกข้างหลัง

คือลงมาจากรถแล้ววิ่งเหมือนกับเจ็บขา
หนีตายสุดชีวิตเลยนะ ใช่แล้วเห็นไหมว่ามีลงมาจากรถตามมาอีกคนนึง คือรถยังเลื่อนอยู่เลยนะ
ประตูหน้าฝั่งข้างคนขับด้วยนะ
แล้วตอนที่ลงมาที่แรกดิฉันคิดว่าเป็นผัวเมียทะเลาะกัน
แต่ดูไปดูมาคุณผู้ชมไม่น่าจะใช่
พอตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งมุมนี้ค่ะคุณหมิววิ่งนำ
แล้วคนที่วิ่งตามมาที่แรกเราก็คิดว่าเป็นผู้หญิง
คุณดูสินี่ชุดขาวคนนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเขียนว่าคู่กรณีเฮ้ยมีเรื่องอะไรกัน

นี่ตรงตลาดสุวินทวงค่ะที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซา
ผู้หญิงที่วิ่งหนีลงมาคุณหมิวเนี่ยนะ
แล้วก็มีคู่กรณีวิ่งตามมา
หลังจากเข้ามาในตลาดแล้วมาเถียงกันต่อค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่มองตรงนั้นก็ตกใจ
แล้วตำรวจก็มาพาทั้งสองคนไปไกล่เกลี่ยที่โรงพยาบาล

คุณหมิวเนี่ยคือนางสาวอรวรรณชอบด่านกลาง
เล่าให้ฟังนะที่เธอโดดลงมาจากรถ
เพราะว่ากลัวถูกอีกฝ่ายพาตัวไปทำร้าย

เพราะอะไรคุณหมิวเป็นลูกจ้างร้านขายเคสมือถือ
อยู่ในห้างค่ะที่พนมสารคาม
แล้วคู่กรณีเป็นลูกจ้างร้านเหมือนกัน
แต่เป็นลูกจ้างที่มีหน้าที่ตรวจเช็คสินค้า
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะคือเขาไปตรวจสอบเจอว่าเฮ้ย

ก็เลยพาหมิวขึ้นรถมาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพัก

ขับเลยจุดที่ตกลงกันไว้ไง
คุณหมิวเองก็กลัวว่าเฮ้ยมันเลยจุดแล้ว
จะพาฉันไปซ้อมหรือเปล่าจะพาฉันไปทำร้ายหรือเปล่า

ใช่เพราะว่าถูกนายจ้างโทรขู่
แล้วคุณหมิวเองเคยเห็นคลิปด้วย
ที่อ้างว่าเป็นนายจ้างซ้อมลูกน้องที่เป็นผู้ชายมาแล้ว
คุณหมิวก็เลยกลัวลองฟังคุณหมิวดูค่ะ

ใช่ก็แหมเล่นขู่แบบ

มึงแบบนี้ค่ะฟังฝั่งคุณหมิวไปแล้ว
ฟังฝั่งคนที่วิ่งตามที่บอกว่าเป็นคู่กรณี
ตอนแรกที่คิดว่าเป็นผู้หญิงวิ่งตามมาใช่ไหม
คนนี้คือนายเกียรติชัยทั่งสุวรรณนะคะ
ก็บอกว่าต้นเหตุมาจากที่
พอเธอทำหน้าที่ต้องตรวจสอบพวกสต๊อกสินค้า

ปรากฏว่าเคสในร้านหายไปโอ้โหเป็นหลายร้อยรายการเลย
สองหมื่นกว่าบาททีนี้เธอก็เลยคิดว่าหมิวนี่แหละ
ที่เป็นลูกจ้างด้วยกันนั่นแหละแอบเอาไปขายเองหรือเปล่า

จะเช็คพวกเส้นทางการเงินต่างแต่หมิวไม่ยอมไง
แล้วก็ยืนยันว่าจะพาหมิวไปโรงพักจริง
จะให้ไปพบเจ้านายเพราะว่าเจ้านายบินกลับจากเมืองนอกมา

แต่หมิวเข้าใจว่าจะพาไปซ้อมเลยรีบหนีลงมาจากรถเองนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาก็ให้ไกล่เกลี่ย
ให้ตกลงกันแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้
ถ้าเกิดนายจ้างมีหลักฐานแล้วต้องการจะดำเนินคดีกับนางสาวหมิว
ในข้อหาช่อโกงก็สามารถมาแจ้งความได้ภายหลัง
แต่ก็ต้องดูหลักฐานด้วยนะว่ามัดแน่นพอหรือเปล่านะคะ